จากไปจับเขาเสร็จเขาแถลงข่าวกันเสร็จ
นะฮะคุณแลมโบอีสานเสนอแนวคิดนี้เลย
เสนอทำแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อจำหน่ายแก้สลากการฝากขายสลาก
เออนะฮะดูซิว่าว่ายังไงมันใหม่ไหมความคิดนี้
หลังจากเข้าติดตามจับกลุ่มผู้บริหารมังกรฟ้า
มีรายงานบอกว่านายเสกสกลอัฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาสลากเกินราคา
เปิดเผยผลประชุมคณะอนุกรรมการเลย
บอกมีแนวคิดเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่นะ
ให้สำนักงานสลากจัดทำแพลตฟอร์มออนไลน์การจำหน่ายขึ้นมาเอง
ซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาสลากรวมชุดขายเกินราคา
และสามารถกำกับราคาไว้ที่ แปดสิบ บาทได้
อันนี้ผมอ่านครึ่งข่าวก่อนคุณผู้ชมคิดว่าทำได้ไหม

ส่วนขั้นตอนอาจจะมีการคัดกรองผู้ได้รับโควต้าว่าเป็นตัวจริงหรือสวมสิทธิ์
สำหรับแนวคิดดังกล่าวเนี่ยนายเสกสกลเขายืนยันว่าไม่ใช่การตัดตอนภาคเอกชน
แต่ดำเนินการตามข้อเรียกร้องของประชาชน
นอกจากนี้ในที่ประชุมคณะอนุกรรมการก็ยังมีความเห็น
ควรจะกำหนดบทลงโทษคนที่ขายเกินราคา
ปัจจุบันไม่มีเหรอไม่มีเหรอคนขายเกินราคาบทลงโทษ
จะให้เพิ่มเอากฎหมายฟอกเงินกฎหมายล้มละลายมาบังคับใช้ฟ้องร้องด้วย
รวมถึงต้องมีเบี้ยปรับแล้วก็ยึดหลักเงินประกันด้วย
เอาลองดูกันต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ
ว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้จริงไหม

ไอ้การที่เข้าไปตรวจสอบเขาเนี่ยผมย้ำแล้ว
ถ้าเขาผิดลงโทษเขานะนะฮะ
แต่จะต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
รอฟังทนายอนัญชัยของคุณพรฟ้าด้วยนะคะ
ว่าที่พูดจะมีอะไรที่จะออกมาแถลงอีกนะคะ